คุณผู้ชมดูกันต่อค่ะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นคราวนี้ระทึกเหมือนกันนะ
รถบรรทุกเขาบรรทุกกาแฟสำเร็จรูปมา
แล้วปรากฏว่าเสียหลักค่ะไปพุ่งชนด่านความมั่นคง
ระหว่างนั้นเนี่ยนะคนขับรถบรรทุกบีบแต่ปี๊ดยาวเนี่ย
เพื่อให้คนที่อยู่ในด่านความมั่นคงได้หลบทัน
เดี๋ยวไปดูวินาทีนี้จากภาพกล้องหน้ารถกันค่ะ
โอ้โหคือพุ่งมาแบบไม่เบรกฮะเบรกไม่อยู่แล้วนะฮะ
มาแบบเร็วมาแบบแรงเลยค่ะรถนี้พุ่งลงเนินมาด้วยความเร็วนะ
จริงคนขับเขาพยายามเห็นไหมพยายามที่จะหักหลบแล้วอะ
ไม่ให้ชนอะไรที่มันอยู่บนท้องถนน
แต่สุดท้ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยชนด่านความมั่นคง
ซึ่งด่านนี้อยู่กลางถนนสายตากแม่สอดกิโลเมตรที่สิบห้าที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
ทีนี้พอไปตรวจสอบหลังจากเกิดเหตุอุ้ยอันนี้อีกมุมนึงนะเห็นไหม
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาวิ่งหนีแล้วดูสิเต็นท์ทำการเนี่ยถูกชนจนข้าวของพังเสียหายเลย
นี่คุณผู้ชมสภาพที่รถพลิกคว่ำเทกระจาดเนี่ยกาแฟสำเร็จรูปที่บรรทุกมาเนี่ยเกลื่อนถนนหมดเลยนะคะ
คนขับคือนายพานทองทาตรีอายุ สี่สิบหก ปี ก็คลานออกมาจากรถ ถามว่าเขาเจ็บอะไรหรือเปล่าก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ประจำด่านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะทุกคนก็กำลังทำงานอยู่
ซึ่ง ถามว่ามีใครที่ด่านได้รับบาดเจ็บไหมคำตอบคือไม่มีนะ
เพราะว่าคนที่ขับรถพ่วงบรรทุกสินค้ามาเนี่ยเขาบีบแตรให้สัญญาณก่อน
นายพานทองที่เป็นคนขับเนี่ยเขาก็บอกว่า
ผมขับรถมาจากปฐุมจะไปส่งของที่ตลาดแม่สอด
ตอนนั้นน่ะตอนลงดอยมามาอยู่ที่เลนกลางเนี่ย
ปรากฏว่ามันมีปัญหาที่ระบบเบรก
เบรกไม่ได้พอเบรกไม่ได้ผมก็พยายามที่จะหักหลบ
ไม่ให้ชนกับอะไรที่อยู่บนท้องถนน
แต่ตอนที่ผมหักหลบขวาไปดันไปพุ่งชนด่านอย่างจัง
จนเต็นต์เต็นต์ข้าวของเสียหายหมดเลยนะคะ
ในเหตุการณ์นี้คนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย